คุณผู้ชมครับว่ากันถึงเรื่องของความเจ้าชู้เนี่ย โอ้โหโอ้โห เล่าเรื่องตัวเองทำไมคะ โอ้ยไม่ใช่เรื่อง

กันว่าผู้ชายถ้าไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูที่ไม่มีพิษ แต่คุณ ผู้หญิงเขาก็พูดว่า ถ้าหากคิดจะพ่น ถ้าเรา มีพิษถ้า
เอาโชว์ซิทำไมเจ้าชู้อยู่อย่างไหน

เป็นยังไงเนี่ยฮะความเจ้าชู้ของมันคือถ้าเป็นผู้ชายไม่ยุ่งด้วยเลย
แต่ถ้ามันเป็นผู้หญิงแล้วก็มันจะเข้าไปทันที
สาวมาหาน่ะ ใช่

เหมือนใครเหมือนใคร

ไปไม่ถูกแล้วเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ย
ควายตัวนี้มันมีชื่อว่าเจ้าทุย

ซึ่งอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ เจ็ด ตำบลบางเป้าอำเภอกันตังจังหวัดตรัง

เขาเปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงแพ้เลี้ยงวัวเลี้ยงกระบือก็คือควายนี่แหละ

คุณบังกะหนีเนี่ยก็เล่าให้เราฟังว่าเจ้าทุยเนี่ยอายุเนี่ยสองปีแล้วนะ
ตอนแรกแรกเนี่ยซื้อมาโอ้โห

โอ้โหพอลูกค้าผู้หญิงเดินไปใกล้คอกมันเท่านั้นแหละ
มันพุ่งเข้าใส่เลยนะ

อะไรจะขนาดนั้นแล้วเข้าไปจีบลูกค้าด้วย

มันบอกว่านี่น้องน้องเห็นเขาพี่ไหม
มที่พี่มีเขาเนี่ยนะ

ก็เพราะว่าพี่ขาดเข่าไม่ได้จ้า
เข้าไปแอล สาว ขาดเขาไม่ ได้

บอกว่าน้องน้องรู้ไหมว่าทำไมทุยต้องอยู่ในโครนตมอยู่ในปลัก

เพราะว่าจะได้จมปลักรักเธอตลอดไป

นี่แล้วดูเจอผู้หญิงก็หน้าเข้าอย่างนี้เลย

ถ้าคุณชนะเข้าไปอะ
องเป็นผู้ชายไม่ต้องผมก็ได้น้องใบตอง

อาการมันแบบมันจะแบบฟึดฟัดฟึดฟัด

เออ นะ ไอ้ผู้หยับล้ำนะ

มันแปลกพฤติกรรมของสัตว์มันก็มีอะไรแปลกน่ารัก
เขาก็เลยให้ฉายาว่าเจ้าถุ้ย